ของดิฉันเป็นเรือไหลไปตามน้ำเอาแล้วมันน่ากลัวยังไง
คุณผู้ชมอันนี้มันเป็นเรือบรรทุกสินค้า
เรือเหล็กที่เขาเสียการควบคุม
พอมันไหลไปแล้วไปชนต่อหม้อสะพานเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ ครับ
เห็นแบบนี้นี่บางคนถามว่าเอ๊ะทำไมเหมือนเสียงปืนเลยมันไม่เห็นเหมือนเสียงชนโครมเลยอะ
เขายิงอะไรกันปั้งหรือเปล่าไม่ใช่นะคุณผู้ชม
เชือกมันตึงและเชือกมันขาดอันนี้เป็นเรือลากจูงไงคุณ

เชือกที่ใช้ในการลากมันขาดออกเส้นหนึ่งก่อนนะ
หลังจากนั้นมันเหวี่ยงเรือเนี่ยเรือที่บรรทุกพวกทรายพวกของเนี่ย
จนแบบหลุดลอยนะแล้วเชือกอีกสองเส้นมันขาดปั้งอย่างนี้
นี่ไงแล้วตอนนั้นเนี่ยนะคะคือมีเรือยนต์เนี่ยดูสิ
กำลังเร่งเครื่องยนต์จะเอาเรือเหล็กที่บรรทุกสินค้าเนี่ย
ติดที่ติดกับต่อหม้อสะพานเนี่ยเอาออกมา

ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเรือยนต์อีกสองลำนะมาช่วยประกบ
เพื่อที่จะให้เรือบรรทุกสินค้ามาจอดอยู่ตรงริมฝั่ง
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้

แล้วเขตตรงนี้เป็นสะพานอยู่เขตรอยต่อ
อำเภอพระนครศรีอยุธยาสะพานเลี่ยงเมือง

ทีนี้จุดตรงนี้อย่างที่บอกว่าเป็นรอยต่อ
อำเภอ พระนครศรีอยุธยากับอำเภอบางปะอินครับ
คนที่อยู่ประจำเรือเนี่ยนะทำยังไง
ต้องตัดสินใจตัดสายเชือกลากจูงลำพ่วงท้าย
คือต้องตัดทิ้งเลยอะปล่อยให้ลอยเท้งเต้ง

แต่เหตุการณ์นี้นะไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ
เราไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์ช่วงนั้นพอดีเลย

คุณพินทองเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยประมาณสักเก้าโมงนิด
ได้ยินเสียงเป็นเรือยนเร่งเครื่องเสียงดังมากเลย
แล้วสักพักหนึ่งก็ได้ยินเหมือนกับเสียงเรือชนต่อหม้อสะพาน

เอ้าเรือยนต์กำลังเร่งเครื่องยนต์อยู่
จะนำเรือเหล็กที่ติดกับต่อหม้อสะพานออก
อันนี้คือเราถามคนที่เห็นเหตุการณ์ใช่ไหม
แล้วนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปดูจุดที่เกิดเหตุตรงนี้ค่ะ ไปดูที่ต่อหม้อสะพานสิมันมีรอยอะไรยังไงบ้าง ปรากฏว่า ครับ
มันมีรอยเฉี่ยวชนจนได้รับความเสียหายแต่ตอนไปถึงเนี่ยเราไม่เจอเรือลากจูงแล้วเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชม ร่องรอยเห็นไหม เนี่ย ครับ อือฮึ เราไม่เจอทั้งเรือลากจูงแล้วก็เรือบรรทุกของนะ
เพราะว่าเขาเอาเรือลำอื่นมาดันออกไปแล้วนะฮะ
เออแต่เราก็ไปถามข้อมูลนะคะ
ไปถามข้อมูลจากนายพีรทรนาคสุข
เป็นผอสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอยุธยา
ก็บอกว่าเรือที่ชนเป็นของบริษัทลำเลียงไทย
มีต่อหม้อสะพานอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะเห็นไหม
มันเป็นปูนตรงนี้ค่ะ มันบิ่นไปมันแตกไปครับ

กรมเจ้าท่าเข้าแจ้งความแล้ว
แล้วถามว่าเพราะอะไรมันเกิดเหตุอะไรขึ้น
สาเหตุมันเกิดจากเชือกที่ลากจูงด้านขวามันหย่อน

เรือก็เลยเสียหลักการคอนโทรลการควบคุมเรือ

แล้วก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้
แต่อย่างน้อยยังโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ